นายอายุวัฒน์หรือในอามอายุยี่สิบสามปี
เมายาบ้าคลุ้มคลั่ง
เอามีดฟันหัวลุงทองดี

ถูกรวบตัวเอาไว้นะคะเพื่อนบ้านก็โมโหเกือบจะไปเนี่ยไปลุมประชาทันตัว
เหตุตอนจับได้ก็นี่นี่ ยังพูดจาวกวนอารวาสอยู่เลยอะค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะคะ
ตำรวจไปจับแล้วเห็นชาวบ้านล้อมไว้ไหม

เอามีดไปฟันหัวแกจนเสียชีวิตนะคะ

สุดท้ายตำรวจรวบตัวในอามวัยยี่สิบสามปี
คนนี้ไปสอบปากคำที่โรงพักเมืองหนองคายนะคะ
แต่ยังพูดจาไม่รู้เรื่องวกไปวนมา

มีมีดพระยาวห้าสิบเซนตกอยู่
ตำรวจสพบ้านเดือก็เก็บไว้เป็นหลักฐาน
เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่ไป
ที่บ้านของลุงทองดีที่เสียชีวิตนะคะ
เขาก็เตรียมที่จะประกอบพิธีทางศาสนาบรรยากาศเศร้ามาก
เราได้คุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์

ในอาร์มผู้ก่อเหตุเดินเข้ามาถือมีดมาเลยนะ
บอกว่าเดี๋ยวจะเอามีดพระไปสับไม้หน่อยนะ

สุดท้ายไม่ได้สับไม้ไปสับหัวลุง โอ้โห
สับหัวลุงทองดีทุกคนคือวงแตกหนีกันเลยนะคะ
ในอามก่อเหตุเสร็จขี่รถจักรยานยนต์หนีไป

นางสุวรรณอายุหกสิบบอกโกรธมากอยากจะฆ่ามันให้ตายตกไปตามกันเลยนะคะทุกอย่างมันเกิดขึ้นกระทันหันมากในอาร์มหลอนยาชอบแบบกล่าวหาว่าคนนู้น
ไปพูดไม่ดีใส่จริงแล้วมันไม่ใช่เลย
อยากจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
ตกใจแม่ก็ไม่รู้จะทำอะไร คุณผู้ชมลองฟังข้อมูลตรงนี้นะคะ
เป็นข้อมูลจากทางคุณยายของในอามผู้เสียชีวิต

ยายบอกว่าโอ้โหยายเองอยู่บ้านกับในอาม
ยายยังอยู่อย่างหวาดระแวงเลย
หลานคนนี้เคยตบยายมาแล้วนะ
ยายหาข้าวหาน้ำให้กินนะแต่ตบยาย

ค่ะ แม่เมื่อมาอยู่กับมันไม่ได้ ปีกายนี่มันก็ยังไงข่มขืนแม่มัน
ข่มขืนแม่มัน เคยข่มขืนแม่ด้วย อืม กัดลิ้นเกือบขาดเลือดเนี่ย
ออกเต็มปากเลย โอ้โห ทีมข่าวของเราไปที่สภ.บ้านเดื่อค่ะ
ในอามผู้ต้องหาอยู่ที่โรงพักกันนะคะเขาอ้างว่าที่ต้องฆ่าลุงแกนะ
เพราะลุงไปกล่าวหาว่าขโมยเงินเลยโมโหทนไม่ไหว
ไม่ได้วางแผนแต่ตั้งใจไปฟันเลย นี่บอกไม่ได้วางแผน ฮะ
แต่ตั้งใจเข้าไปฟันนี่ในอาร์มคนนี้ลองฟังเสียงดูค่ะ
พูดว่าอะไร ไม่ครับตั้งใจจะฟัง
ตั้งใจจะฟันเลย อยากขอโทษครอบครัวเขาไหมหรือคนตายไหมครับ

เสียใจครับแต่ว่าที่ทำไปก็ถ้าถ้าไม่ทำก็อยู่ไม่ได้ครับเพราะเรา

โอ้โห คดีนี้เขาก็รับสารภาพนะตัวในอาร์มผู้ก่อเหตุ
แต่ก็ยังให้การวกไปวนมาเพราะว่าฤทธิ์ของยาเสพติดนะคะ
เมืองต้นถูกแจ้งข้อหาฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและลักทรัพย์ค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำในอามเพื่อเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งฟ้อง
แต่ตำรวจบอกว่ายังสอบปากคำไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ยังพูดไม่รู้เรื่องอยู่เลย
ฟังแล้วมันก็ สงสารมากนะครับครอบครัวของนายอาร์มเนี่ยต้องมาเจอคนแบบนี้นะครับไปตาม